อีกหนึ่งเรื่องตอนนั้นเราเป็นอะไรอะจิตตกเนอะ
เออแบบว่าทำเอาฉันฝึกอยู่แล้วอย่างนี้
ไม่แต่แบบอะไรดูจิตดูจิต
หวานแจ๋วนะ ชุดลูกไม้ ชุดแบบว่า
ใส่เกอร์ ใส่เกอร์ ไปตักบาตรไงก็ไม่รู้อะ

อ้าวคือยังไงฟังแล้วมันจิตตก ไม่ใช่

ถอดเสื้อมาก็เป็นลายอย่างนี้ติดตัวอยู่แหละ

ความโหดเยี่ยมของคนนี่มันแบบว่าน่ากลัวมากเลยที

แล้วคุณคิดดูว่ารุ่นลูกรุ่นหลานคุณขนาดทุกวันนี้
รุ่นนี้เรายังเห็นความโหดเยี่ยมมันมากขึ้น

อีกสักสิบปีความโหดเยี่ยมของคนมันจะขนาดไหน

คือเราได้อ่านข่าวสลากินแบ่งรัฐบาล

ซึ่งก็มีการขายเกินราคากันมาตลอดเวลา

แล้วตอนนี้เขาก็เลยบอกว่ามีการมาตั้งคณะกรรมการดูว่า
ทำไมถึงซื้อหวยได้เป็นชุดแบบนี้นะฮะธรรมดาเขาห้าม
เขาห้ามซื้อเยอะขนาดนี้ถ้าเอาตามกฎจริง

แต่คนนี้เขาถูกทีเดียวเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท
ซึ่งทางสลากเนี่ยเขาบอกโอเคด้วยปัญหาที่มันเกินราคาเยอะ
แล้วก็เวลาที่คนถูกเนี่ยมันไปกระจุกอยู่ที่คนคนเดียว
เขาก็เลยแก้ปัญหานี้ผุดไอเดียใหม่เลยคือ
ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
คือผอสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
แล้วก็กรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลในฐานะโฆษกเนี่ย
ปัญหาการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาเนี่ย
เกิดจากมีสลากรวมชุดถูกรางวัลบ่อย

ฉวยโอกาสนำสลากมารวมชุดแล้วก็ขายเกินราคาไปเลยแปดสิบบาท
ก็บางคนก็ขายไปร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ
ดังนั้นกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีมาตรการเลื่อนวันรับสลาก
ทั้งระบบตัวแทนจำหน่าย นะแล้วก็ระบบซื้อจองล่วงหน้า

แค่เลื่อนแค่เลื่อนออกไปก่อนออกไปจากเดิมเนี่ยแค่สองวันเองพี่
เพื่อลดโอกาสนำสลากไปขายต่อให้กับพ่อค้าคนกลาง
คือปกติเนี่ยถ้าสมมุติมีเวลาที่แบบว่าเหลือเฟือเนี่ย
อาจจะมีโอกาสเอาไปเลี้ยงไปจัดชุด
แต่เนี้ยแทนที่สมมุติกำหนดไว้วันที่หนึ่งก็อาจจะไปเป็นวันที่สาม
เพื่อที่จะไม่มีโอกาส มากักเอาไว้ก่อน เอากักเอาไว้ก่อนแต่ฉันว่ามันมันมันช่วยได้จริงเหรอมันไม่จริงหรอกไม่รู้อะเขาเขาก็ว่าได้เพื่อลดโอกาสนำ มันอะไรอะเออ
สลากไปขายต่อพ่อค้าคนกลางเนี่ยแล้วก็บีบให้สลากใบเดียวเนี่ยขายในแผงมากขึ้นเพราะทุกวันนี้คุณเวลาคุณซื้อคุณซื้อเป็นชุด
คุณซื้อใบเดียว คืออะไรวะ ไม่ผมซื้อซื้อตัวเดียว ซื้อเลขเดียวไงคือผมชอบผมก็ซื้อเลขของผมอันเดียว นั่นเขาเขาเรียกว่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ซื้อตัวเดียวนี้เขาเรียกว่าโต๊ด ซื้อตัวเลขเดียวในการ ไม่ใช่ วิ่งไปซื้อ

หมายถึงเวลาซื้อคนเรามันไม่มีใครหรอกซื้อใบเดียว
เขาก็จะซื้อส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยจะซื้อเป็นชุด

กำหนดจำนวนสลากเนี่ยให้เป็นไปตามคำสั่งตลาดเนี่ย
แล้วก็ทำรายการของผู้ลงทะเบียนในการโครงการซื้อขายล่วงหน้าเนี่ยนะฮะ
เขาก็เลยบอกว่าสำนักงานสลากลงพื้นที่ตรวจจับมากขึ้น
พบว่าตัดโคต้าตัวแทนไปแล้วตอนนี้นะ

แปดร้อยห้าสิบแปด ราย เหรอยังไม่ได้ไป

แล้วก็ยกเดี๋ยวพาไปสิเมื่อไหร่ว่างล่ะ

เขาส่งมา ก็คงจะเป็นแบบนี้มั้งที่ข่าว
แบบดีอยู่เนอะ ตั้งแต่ที่คุณแม่มดชอบไปในเชียงใหม่ ฉันไม่เคย

คือใบหนึ่งต่อไปนี้คุณซื้อใบเดียว

คุณก็จะได้เลยสามสิบล้านบาท

เท่ากับคุณมาซื้อเนี่ยเท่ากับห้าใบ
แต่ปกติถ้าห้าใบมันก็จะสี่ร้อย ผมอยาก
ผมอยากให้เขาทำสลากเหมือนคุ้มกล้าวสมัยก่อน

ที่เขาเอามีขูดขูดขูดขูดอะ
สนุกดีนะเมื่อก่อนผมชอบมากเลย

แล้วก็จะเสนอที่ประชุมนะแล้วก็จะมีการจ้างบริษัทเอกชนศึกษารูปแบบพิมพ์
สลากรวมชุดจำหน่ายเองเพื่อให้จัดพิมพ์การจ่ายเงินรางวัลให้สอดคล้องกันตอนนี้คิดคำนวณเสร็จสิ้นแล้วสลากอย่างที่บอกสี่ร้อยบาทแต่ถ้าสมมติถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บ
ใบนั้นมีมูลค่าสามสิบล้านแต่ละชุดนำไปรวมชุดไม่ได้ด้วยนะ
หมายถึงว่าใบเดียวเนี่ยมันจะไปรวมชุดกับใครไม่ได้
มันก็เป็นของมันอยู่แล้วเหรอ มันไม่หมด

ในหนึ่งใบแทนที่คุณจะต้องไปปกติคุณจะต้องไปซื้อห้าใบ
ถูกต้องไหมแปดห้าสี่สิบคุณไม่ต้องซื้อห้าใบแล้ว
ใบเดียวเท่ากับห้าใบปัจจุบันนี้
เวลาถูกคุณก็เอาเงินไปเลยสามสิบล้านบาท
เบื้องต้นเนี่ยต้องรอให้คณะกรรมการพิจารณาใหม่ในเดือนมีนาคม

ก็ไม่ได้ขายแพงหรอกก็คือแบบว่ารวบไปเลย

แต่ราคามันก็ต้องสูงขึ้นไป สี่ร้อยไง

เดี๋ยวพอไปถึงมืออีกมือนึงมันก็มากกว่าสี่ร้อย

มาดูเรื่องนี้ดีกว่าอันนี้น่าสนใจมาก

เป็นการประมูลของจิตกรคนสำคัญระดับโลกชาวอิตาเลียน
ที่ล่วงลับไปแล้วถึง๕๐๐ปี
แต่ว่าชื่อเสียงยังคงอยู่คู่โลกไปนะฮะ
สำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานว่า
เป็นการประมูลภาพเขียนที่มีชื่อว่า

ก็เป็นภาพองค์พระเยซูคริสต์ทรงชูมือขวาขึ้น
วาดโดยเลโอนาโด ดาวินชี
เป็นจิตกรอัจฉริยะบุคคลชาวอิตาลี
ที่มีการคาดกันว่าได้วาดภาพนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อ
ใหญ่เนี่ยเขาโทรใช่ เมื่อคริสตศักราชประมูลนะห้าร้อยห้าใช่

ตรงกับพศคือ สองพันห้าสิบแปด หรือว่า ห้าร้อย ปีก่อน
โดยมีผู้เสนอราคาการแข่งขันกันอย่างดุเดือดมาก
แล้วก็ในที่สุดผู้ชนะการประมูลภาพนี้ไปนะฮะ
เป็นราคาสูงสุดทุบสถิติ
เป็นเงิน สี่ร้อยห้าสิบจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา
หรือราว หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน
ฉันถามคำนึงเขาทำอะไรทำมาหากินอะไร
เขาถึงได้มีเงินเป็นหมื่นล้านอย่างนี้

สามารถซื้อภาพภาพหนึ่งได้ตั้งหมื่น พี่มันประเมินค่าไม่ได้นะเรื่องพวกนี้ ใช่โอ้โหของเธอ
ฉันมีฉันมีอยู่ในกำมือฉันก็แฮปปี้แล้วล่ะ โอ้แล้วเขามีกัน ดาวิน
ภาพเขียนดังกล่าวนี้เคยถูกเสนอประมูลในกรุงลอนดอนนะเมื่อปี สองพัน
ด้วยสนนราคาเพียงแค่ หกสิบ ดอลลาร์ ก็ สองพัน กว่าบาท สองพันหนึ่งร้อยบาทว้าย หกสิบ ดอลลาร์เนี่ยนะสองพัน กว่าบาทมันเป็นหมื่นล้านเนี่ยนะ สองพัน กว่าบาท เออก็เหมือนอุหฤทัยเอางี้ไงฟังนะ แต่ต่อมาเนี่ยเหล่าสาวกเนี่ยผู้ติดตามผลงานของเลโอนาร์โด ดาวินชีเนี่ยประเมินคุณค่าภาพเขียนดังกล่าวเนี่ยมีราคาสูงกว่านั้นมาก แล้วก็เป็นภาพเขียน
ชีเนี่ยฮะ กระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยภาพเขียนดังกล่าวเนี่ยถูกระบุคือภาพเขียนล้ำค่าที่สูญหายไปและเพิ่งค้นพบในศตวรรษที่ ยี่สิบ ก็คือภาพนี้นะ คนเขา
ก็ไม่รู้หรอกตอนแรกว่าเป็นของดาวินชีก็ซื้อขายกันเนี่ยวางคงวางไว้ในการ
คุณอุ๊เจอเลยเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในมูไน
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะเมื่อปีเมื่อสี่ปีที่แล้วเนี่ยภาพดังกล่าวนี้ตกอยู่ในครอบครองของนักธุรกิจมหาเศรษฐี
ที่สะสมของเก่าชาวรัสเซียนะฮะแล้วก็ซื้อไปในราคาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์
ก็ประมาณ สี่พันสี่ร้อยหกสิบสองจุดห้า ล้านบาทเป็นการซื้อขายส่วนตัว
ผู้ครอบครองของเก่านี้ไม่ใช่เป็นการประมูล
ส่วนผู้ครอบครองภาพเขียนอันนี้เนี่ยในช่วงต่อมาเนี่ยเราคริสตศตวรรษที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยนะ
หรือช่วงพศสองพันสี่สิบสามเนี่ยเป็นของกษัตริย์ชาวส์ที่หนึ่งแห่งราชวงศ์อังกฤษ

กระทั่งสถานประมูลคริสเตียนได้นำภาพนี้มา
ก็แสดงว่ามันตกไปมือเป็นของชาวส์ที่หนึ่ง
แล้วก็ไปตกเป็นมือของใครไม่รู้คงจะหมดการทำมาหากิน

เคาะราคาอยู่ที่ร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ
ราวประมาณ สามพันห้าร้อย ล้านบาท
แต่วันนี้เป็นหมื่นกว่าล้านแล้วใช่ดังนั้นเนี่ย
มีผู้ไม่ประสงค์ออกนามเสนอราคาประมูลมานะฮะ
ในโทรศัพท์อย่างที่เราเห็นเนี่ยกริ๊กก็ สี่ร้อยห้าสิบจุดสาม ล้านดอลลาร์

นาทีเป็นหมื่นล้านเลยจาก สามพัน ล้านเนี่ยนะ
เดี๋ยวติดตามเทปของมูมันมันสอดคล้องกับมูไน

ที่เอาเข้ามากันเนี่ยเราเห็นไหมฮะที่ไปขายกันพวกอังกฤษหรืออะไรเขาเอามาขายกัน

ด้วยความคุณอุเนี่ยเขาเรียนเขาเรียนอาร์ตเขาเรียนอาร์ตเรียนวาดรูปมา
เขาก็เอารูปนี้มารูปเขาทิ้งแล้วด้วยนะ
แต่ปรากฏรูปคุณอุ๊ซื้อมาหนึ่งพันบาท
อุหารือไทยนะซื้อมาแค่ หนึ่งพัน บาท
ตอนนี้ส่งไปพิสูจน์แล้วที่ฝรั่งเศส

เขาบอกว่าเหลือแค่ตัดสิน

เป็นไปอย่างอื่นเป็นไม่ได้เขาว่างั้น เป็นของแวนก๊อก เขาเรียกว่าแวนก๊อก แต่ว่าเห็นเขาบอกชื่อแวนก็คือคนเดียวกันนั่นแหละ แต่ของเขาเรียกแวน สำเนียง เป็นของ แวนโกะ แวนโกะ แวนก๊อก ฉันก็เรียกไม่เป็นนะ
ออกสำเนียงให้มันถูกต้อง original.
Original ก็คือแวงก๊อกเหมือนวัวซาเช่

มันเป็นเรื่องมูเตลูมากเดี๋ยวคุณก็หาว่าไร้สาระ เนี่ยเป็นมูเตลูคุณต้องติด หูหายไปข้าง
ดีๆเพราะถ้าสมมุติรูปของคุณอู๋หาฤทัยถ้าฝรั่งเศสพูฟว่าใช่ปุ๊บ จาก หนึ่งพัน บาท ตอนนี้เบื้องต้นนะ
เป็น สามพันห้าร้อย ล้านบาทเหมือนกับอย่างนี้เลยเหมือนกับข่าวที่คุณอ่านเลยเมื่อกี้เนี้ย

นี่แสดงว่าเป็นอันที่เป็นแบบว่าแอฟสแตรกใช่ไหม

นะจะบอกว่าส่งไปคริสตี้นะถ้าใช่เนี่ย

ตอนนี้ฝรั่งเศสเอาไปพิสูจน์หมดทุกอย่างแล้วค่ะ
แล้วก็เขามาเปิดเผยกว่าจะได้รูปนี้มานะ
มีเหตุการณ์มูไนท์ประโยคแรกลูกเกิดมาปุ๊บลูกขวบนึง

สัมภาษณ์ทำไมเธอสมองสมาธิสั้นหรืออะไรเธอเธอก็แก่แล้วนะ อย่างอย่างฉันอะ
อย่างฉันมีรูปของคุณถวันนะเป็นรูป

ในอนาคตอะไรล่ะนี่คุณถวันก็ไม่อยู่แล้ว
ได้ไหมอยากเอาไหม

ที่เราบอกกันเนี่ยเรียกเสียงฮือฮามาก
นักข่าวก็เลยไม่ไม่พลาดที่จะไปสัมภาษณ์อ้ำ
กูรู้จักกับแม่ฮะ ไม่พูดถึงเพชรเหรอ
ก็ไว้ก่อนงานเซ็นทรัลก็ไว้ก่อน
ส่วนที่มองว่าห่างกันแล้วจริงก็เจอกันบ้างนะ
เพราะเขาก็งานยุ่งอ้ำเองก็เริ่มกลับมาทำงานแล้ว

ถ้ามีเวลาว่างอ้ำก็จะไปกินข้าวกับเพื่อนทุกคนอยู่แล้ว
เป็นคนพิเศษไหมนางก็ตอบแค่ว่าค่ะ

ใช่ค่ะมีสองคู่เลยน่ารักมากอ้ำก็แย่งช่อดอกไม้สองครั้ง
แต่ไม่ได้ทั้งสองครั้งก็เสียใจนิดนึง
แต่ที่ผ่านมาอ้ำได้ตลอดนะช่วงหลังเนี่ยไม่ได้มาสามงานแล้ว
ขอบคุณที่หลายคนดูว่าอ้ำเนี่ยมีความพยายาม
ถามว่าแย่งดอกไม้แบบนี้อยากแต่งงานหรือเปล่า
แต่ผมบอกให้นะวันที่แย่งนะถ้าผมเป็นเพื่อนอ้ำเนี่ย
ผมจะไม่มีการเข้าไปแย่ง ปล่อยให้อ้ำเลย ทำไม
ก็ไม่รู้มันน่าจะเป็นเขาน่าจะได้ไง

ใช่ไหม อยากจะได้ผัว
จะได้ขยันขยอ

เขาถ่ายอยู่แต่ว่าถ้าเป็นผมผมก็จะไม่เข้าไปแย่งนะ
อยากให้คุณอ้ำเขาเป็นคนได้เขาจะได้แบบ
นางจะได้แต่งไหมนางไม่ได้แต่งแล้วมั้ง
นี่อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ ฮะ เท่าหนูอะ

อย่าโอ๊ยตบปากสิสามสิบกว่าพอ

ไม่แต่มดดำแก่เขาเยอะมดดำนี่หน้าพ่อน่าจะแจ้งช้า

ล่าสุดเลยนะคะก็ บอกว่าเจ้าตัวไงเขา มาเปิดตัวผลิตภัณฑ์ทำไมกันอืม
เกี่ยวกับเครื่องสำอางเราก็เลยไปสาระกันเลยทีเดียว

แค่ช่อดอกไม้ก็คงไม่ใช่เป็นแค่แฟนหรอกมั้ง

จากนั้นก็เอางี้ดีกว่าถามเรื่องเจนนี่ก็บอกว่าเรื่องแบบนี้นะจริง
แล้วก็ หลายคนเนี่ยนะ ไม่ได้หรอกค่ะแต่ว่าเราไม่ขอพูดดีกว่า
เพราะว่าไม่อยากที่จะให้เป็นเรื่องที่มันแบบว่าไพรเวทอะไรมากมาย
อีกอันนึงไปถามเรื่องชาคริสเขาก็บอกว่าโอ๊ยอย่ามาโฟกัสอะไรเลยเนี่ย
ในเรื่องของอดีตไปโฟกัสเรื่องที่เขากำลังเกิดขึ้นแล้วเขาก็แสดงความยินดีด้วย
โอเคเวลาหมดแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณที่หลายคนชอบทรงผมทรงนี้
บังเอิญมากเลยนะเป็นเป็นการซ้อมที่ไม่มี เวลา ไม่มีเวลา เอางี้ไปดู คลิปของไอซ์นะฮะเต้นปานามา เป็นยังไงขอ ดูหน่อย แล้วก็ลาไปเลยนะไปดูเลยนะครับ คุณ ตั้งใจคุณตั้งใจฉันเห็นเธอมาก่อนเวลาฉันตั้งเยอะตั้งแยะ ไอซ์เออก็ เต้นปานามาไงเธอพรุ่งนี้อาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันครับวันนี้เรา ไปกันก่อนครับ สวัสดีฮะแน่นอนค่ะสวัสดีค่ะตกลงโต๊ดคืออะไร โอ้โห ปานามา นี่ปานามาจากสาว
ที นี่เต้นเขาไม่ต้องคิดท่าเลยนะ ชิวๆอะ อะ อะ
อะ โอ้โห ปานามา นี่ปานามาจากสาวบัญชี
นี่เต้นเขาไม่ต้องคิดท่าเลยนะ